มาตามเรื่องของนักร้องสาวคุณอาร์มชุติมานะคะ

กับประเด็นเรื่องของการขอยกเลิกสัญญา
เรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นมาต่อเนื่อง
นับตั้งแต่คุณอาร์มชุติมาบอกว่า
ซึ่งยังมีสัญญาเหลืออยู่อีกสองปีเจ็ดเดือน

ถูกจับคาเวทีมาสองครั้งที่จังหวัดสะแก้ว

เป็นการร้องเพลงที่ละเมิดลิขสิทธิ์
ในห้างประจักรชัยก็บอกเลยว่า
ถ้าเกิดใครจ้างอาร์มชุติมาไปร้องเพลงเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะแจ้งความด้วยเพราะว่าเอาเพลงลิขสิทธิ์ของเขาไปร้อง
กลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ระยะหนึ่งนะคะ
สุดท้ายเนี่ยคุณอาร์มชุติมาบอกว่า
เพราะว่าคือจริงแล้วเหมือนกับนัดเจรจากันซะด้วยซ้ำ
แต่พอไปถึงเนี่ยในห้างประจักรชัยไม่อยู่นะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา

เพราะว่าเขาอยู่ระหว่างการเดินทางไปต่างจังหวัด

มันก็ที่หนูเคยให้ข่าวไปค่ะ

เรื่องลิขสิทธิ์เพลงอะไรอย่างนี้จะสู้

ตอนนี้หนูอยากได้อิสระมากกว่า
เรื่องลิขสิทธิ์เพลงก็คงไม่เป็นไร

หลุดจากหายแล้วก็ไปติดของนายพลตลอดชีวิต
มัน มัน
ไม่รู้ว่าจะมีการเข้าใจผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอถามอาจารย์ประจักษ์ก่อนครับครับ

ก็ต้องรอรออาจารย์คนนี้
ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของสัญญา

ทางด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

เขายื่นมือมาช่วยทางฝั่งของคุณอาร์มชุติมา
เขายืนยันว่าสัญญาเป็นสัญญาธาตุ

และสัญญาเป็นลักษณะของสัญญาโมคิยะ
เพราะว่าตอนน้องอาร์มชุติมาเซ็นสัญญาอายุเพียงสิบเจ็ดปี
แล้วก็ผู้ปกครองก็คือคุณแม่เซ็นในส่วนของการเป็นพยาน
ทีนี้เรื่องของสัญญาเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมเนี่ย
อาร์มชุติมาก็เคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้
ว่าจริงแล้วการเซ็นสัญญากับค่ายหายทองคำเนี่ยเซ็นห้าปี
ในสัญญาบอกว่าต้องจัดสรรปันส่วน
หมายความว่าคุณอาร์มชุติมาได้เจ็ดสิบ
ส่วนทางค่ายได้ สามสิบ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ถ้าร้องเพลงปกติก็ได้เงินในส่วนที่ตกลงกันไว้
หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดทางค่ายเรียกค่าตัวคุณอาร์มชุติมา

แต่ก่อนหน้านั้นถ้าได้ค่าตัว สามหมื่น บาท
คุณอาร์มชุติมาได้แค่ห้าพัน

คือตอนที่มีปัญหากันเกิดขึ้นเนี่ย
ถึงขั้นที่ว่าขอเลิกขอเลิกธาตุและขอแยกตัวเป็นอิสระเนี่ย
อาร์มชุติมาประกาศว่า
สิ่งที่เขารับรู้มาตลอดคือเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เรื่องรายได้ต่างที่อยู่กับค่ายหายทองคำ
เขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงของค่าย
แต่มันไม่เป็นธรรมกับสิ่งที่ได้รับ
เขาก็เลยบอกว่าขอให้นายจ้างทั้งหมดเนี่ยนะ
ที่เคยจ้างงานที่เขาไปแสดง
ช่วยส่งบินช่วยส่งใบเสร็จมาให้หน่อย
เขาอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาได้ครั้งละห้าพันครั้งละหมื่นนึงเนี่ย
จริงแล้วผู้ว่าจ้างเขาจ้างเท่าไหร่
ปรากฏว่าพอบินที่ได้มาเนี่ยนะ

แต่อามบอกอามได้แค่หมื่นเดียว

บางงานจ้างสามหมื่นคุณอามได้ห้าพันอย่างที่เธอบอก
ใช่ มันไม่ใช่ เจ็ดสิบสามสิบ ตามที่ตกลงกันในสัญญา

ก็คือเรื่องของเพลงผู้สาวขาเลาะ
ที่คุณอาร์มชุติมาเป็นผู้แต่ง

ได้มีการตกลงกันด้วยวาจา
กับทางผู้บริหารของค่ายว่า
จะได้ส่วนแบ่งจากลิขสิทธิ์เพลงนี้
แต่ไปมาส่วนแบ่งมันไม่ได้ตามที่ตกลงกัน
เพราะว่าในยูทูปเนี่ย

มีสามเพลงที่เซ็นขายให้กับทางนายห้างประจักรชัยไป

คืออดีตเคยพังที่เธอแต่งแล้วก็ร้อง
ผู้สาวขาเลาะที่เธอแต่งแล้วก็ลำไยหายทองคำร้อง

ตรงนี้เธอบอกว่าก็ถือว่าก็ให้ค่ายไป
โอนลิขสิทธิ์เพลงผู้สาวขาเลาะหนึ่งหมื่นบาท
เซ็นวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันห้า
สัญญาฉบับต่อไปก็คืออดีตเคยพัง
ทำสัญญา ยี่สิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อย

ทำสัญญาในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันห้า
คือวันเดียวกันสามเพลง
ทำที่บ้านโคกสว่างทั้งหมดเลยนะคะครับเนี่ยค่ะ
มันก็วนอยู่อย่างนี้เพราะว่า
ทางในห้างประจักรชัยก็ไม่ยอมใช่ไหม

ร้องเพลงที่ไหนก็ถูกตำรวจตามไปจับ
จนกระทั่งนายอัจฉริยะยื่นมือเข้ามาช่วย
แล้ววันนี้เห็นบอกว่ามีไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะประเด็นก็คือบิ๊กเซอร์ไพรส์บอกลาสัญญาธาตุค่ะ
คือคุณอัจฉริยะก็ยืนยันว่าได้มีการอ่านสัญญา
สัญญาที่เซ็นเอาไว้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม
แล้วจะเป็นกรณีตัวอย่างให้กับศิลปินคนอื่นด้วย
ชมรมจะใช้มาตรการทางกฎหมายดำเนินคดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยักยอกทรัพย์
เพราะว่าเป็นการผิดสัญญาไม่จ่ายค่าตอบแทนตามที่ตกลงไว้ เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยค่ะ

ดังนั้น ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ก็จะติดตามยึดอายัดทรัพย์นายทุนคนนี้
ตามคำพิพากษาคดีถึงที่สุด
นี่นะครับ สันดานของนายทุน ที่จ้างคนมาแล้ว ชักดาบไม่จ่าย

ฟ้องศาลแล้ว ศาลตัดสินให้ชดใช้

แล้วเงินแปดแสน ยังชักดาบไม่จ่ายเขาเลย
นี่คือพฤติการของนายทุนคนนี้ ในการเอาเปรียบคน ทุกรูปแบบ พี่น้องครับ
สัญญาทาสนะครับ
หากไม่เป็นธรรม ต่อพี่น้องประชาชน
เรามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้
สัญญาทาส ถ้ามีการแสวงหาผลประโยชน์ จากตัวเด็ก

กลายเป็นว่า เด็กเหลือยี่สิบ

ห้าสิบไอ้ผู้ใหญ่เอาไปแปดสิบ

ที่จะ ปล่อยให้น้องอาร์มนะครับ อยู่ภายใต้ การแสวงหาผลประโยชน์ของนายทุน
มาตั้งแต่เข้ามาอยู่เนี่ยน้องเขาเพิ่งดังเมื่อปีปีที่แล้วในปลายปีเนี่ยแต่ก่อนนี่คือไม่
ยังไม่มีคนจ้างเป็นราคาหมื่นขึ้นหรือสองหมื่นยังไม่มี
แต่ก่อนนี้อาร์มยังไม่ดังนั้น ผมต้องใช้เวทีของลำไยทั้งหมด
ในการปั่นกระแสให้อาร์มการสร้างนักร้องดังแต่ละคนการ
สร้างผมเป็นโซเชียลที่มาจากสายอินดี้ผมเป็นวิธีคิด

แล้วถามว่าใครหุงให้หา
ก็เป็นเสียงของนายอัจฉริยะที่มีการเฟซบุ๊กไลฟ์
เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เราก็นำมาเทียบกับเสียงของในห้างประจักรชัยหายทองคำ
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
คือในห้างประจักรชัยก็พยายามยืนยันว่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้กว่าน้องอาร์มชุติมาจะดังเขาก็ผลักดันนะ

แต่น้องอาร์มชุติมาเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเพลงของเขาดังอยู่แล้วนะ
ในยูทูปก่อนจะมาเซ็นสัญญากับหายทองคำเรคคอร์ด
แต่ในห้างประจักรชัยก็บอกว่าที่ดังเนี่ยคือลำไยหายทองคำ

คือทางค่ายก็สร้างมา

มีคนจ้างเป็นหมื่นเนี่ยเพิ่งจ้างเป็นหมื่นนี้เอง
เมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองอย่างนี้
ทีนี้ก็มีประเด็นเพิ่มเติมจากการเฟซบุ๊กไลฟ์ของนายอัจฉริยะนะคะ
อัจฉริยะก็พูดถึงผู้ที่ทางค่ายหายทองคำ
แต่งตั้งให้เป็นทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย

ผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นทนายความดรเป็นที่ปรึกษาของค่ายหายทองคำ
ตรวจสอบแล้วเขาไม่ได้เป็นทนายความ

หลังชาวบ้านฟ้องร้องให้ดำเนินคดีแจ้งความจับคนนี้ด้วย
คนที่ไม่ได้จบทนายความและดรออกสื่อถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนเดี๋ยว
ดำเนินคดีในเรื่องของที่ปรึกษากฎหมายด้วยนะคะ
ข้อหาก็คือหลอกลวงประชาชนเดี๋ยววันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคม

นายอัจฉริยะบอกว่า big surprise ที่ว่าที่บอกว่าจะมี big surprise เนี่ยก็คือการได้รับมอบอำ
นาจจากโจทย์เรื่องการตามยึดทรัพย์ในทุนคนหนึ่งซึ่งมีพฤติกรรมเอาเปรียบคดโกงหลังในทุนว่าจ้างคนมาทำภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะห้าล้านบาท
แต่ผิดสัญญาค้างจ่ายอีกแปดแสนบาท
ทวงถามกลับเพิกเฉยจนต้องฟ้องศาล
และโจทย์ชนะคดีในทุนในที่สุด
ติดตามยึดอัยศัพท์ของจำเลยตามความพิพาสาห์

ดังนั้น ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
ก็จะติดตามยึดอายัดทรัพย์นายทุนคนนี้
ตามคำพิพากษาคดีถึงที่สุด
แล้วเงินแปดแสน ยังชักดาบไม่จ่ายเขาเลย

นี่คือพฤติการของนายทุนคนนี้
ในการเอาเปรียบคน ทุกรูปแบบ

พอคุณลงทุนพอคุณได้ผลประโยชน์ปั๊บ

อย่าคิดว่าเป็นนายทุนแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้
อย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจ
อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ย ถือสัญญาอยู่ในมือ
สัญญามันก็เพียงแค่กระดาษใบหนึ่ง
แต่คุณธรรม จริยธรรม

ไม่ใช่เป็นสัญญาทาส
ครับ อะไรก็จ้างใครมาแล้วก็โกงเขาหมด

จะมีการดำเนินการยึดทรัพย์นายประจักษ์ชัยหายทองคำเนี่ยทีมงานด้านกฎ
ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมตรวจสอบแล้ว พบว่านายประจักษ์ชัยมีการถ่ายเททรัพย์สินแล้ว ส่วนกรณีที่นายประจักษ์ชัยอ้างว่าสัญญาของอาร์มชุติมาถูกต้องตามกฎหมาย

จะเซ็นสัญญากับอาร์มชุติมาเพียงแค่สองคน

นายอัจฉริยะยืนยันแบบนี้ค่ะว่า
ณะของการบังคับให้ยินยอม
เนื่องจากพ่อแม่ของอาร์มชุติมา

เช่นเดียวกับกรณีที่มีการเซ็นเอกสาร

ซึ่งตอนนั้นอาร์มชุติมายังไม่รู้เรื่องข้อกฎหมาย
ในการโอนลิขสิทธิ์เพลงซะด้วยซ้ำค่ะ

เพลงมันจะมีคำร้องทำนอง

พวกนี้มันจะเป็นลิขสิทธิ์

ดังนั้นการขายเนี่ยโอนสิทธิ์เนี่ย

ว่าโอนสิทธิ์ของเขาเนี่ยคืออะไร

ไม่มีใครรู้หรอกว่าโอนสิทธิ์อะไร

การที่เขาซื้อมาหมื่นหนึ่งเพราะไม่คิดว่าจะดัง

จนมีชื่อเสียงติดแล้วเขาถึงมาซื้อ

เนี่ยเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาไป

แต่นี่คือคุณลักษณะคือ

ก็คือหลอกให้เขาเซ็นว่าโอนสิทธิ์ให้

ถ้าผิดข้อตกลงก็คือหนึ่งแสน

แม่เขาอ่านหนังสือไม่ออกเลย

ถ้าไม่มีผู้แทนโดยชอบทำหรือพ่อแม่

นี่คือเขาไม่ได้ยินยอมนะ

ซึ่งเขาเองเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเนื้อหาของข้อกฎหมายเป็นอะไร

หกเอง ตอนนั้นที่มีการเซ็นสัญญาน้องอายุประมาณสิบเจ็ด สิบหก

สัญญาทุกสัญญานี่คือเป็นสัญญาที่เป็นข้อกฎหมายนะ
สุดท้ายแล้วถ้าจะถามว่า คุณอาร์มชุติมาได้มีการขอยกเลิกสัญญา
หรือว่าคืนสัญญากับทางค่ายไปหรือยัง
ห้างประจักรชัยหายทองคำได้มีการเฟซบุ๊กไลฟ์บอกว่า
ชุติมายังไม่ได้คืนสัญญา
ตามกฎหมายก็ไม่ได้ขอยกเลิกสัญญาฉบับนี้ภายในหนึ่งปี
แต่นายอัจฉริยะบอกว่าไม่ใช่ไม่จริงนะคะ
จริงแล้วเนี่ยอาร์มชุติมาคืนสัญญา
แล้วก็ยกเลิกสัญญาไปนานแล้วค่ะ
คือวันนี้น้องอาร์มกับคุณแม่ก็ให้ข้อมูลเนี่ยนะ

บอกว่าสัญญาที่มีกับค่ายหายทองคำของในห้างประจักรชัย

ส่งหนังสือขอยกเลิกสัญญาไปแล้วจริง
แต่ว่าผลทางกฎหมายในการที่จะต้องต่อสู้
ขึ้นโรงขึ้นสารอะไรกันเนี่ยมันยังมาไม่ถึง
ระหว่างทางนี้ไปออกคอนเสิร์ตอยู่สองที่สองจังหวัด

ตำรวจก็พาไปที่สถานีตำรวจ
ครั้งที่สองที่สะแก้วสพวังน้ำเย็น
ปรากฏว่ามีผู้ที่มาบอกว่า

ถ้าจะให้จบแล้วมีคนเข้ามาช่วยเหลือเอาอย่างนี้

ให้เซ็นย้ายจากค่ายหายทองคำไปอยู่ค่ายชื่อค่ายนายพล

จะได้ยินข่าวว่าอ้าวอาร์มชุติมาไปอยู่ค่ายนายพล
ซึ่งอาร์มบอกว่าก็ขอประกาศเลิกธาตุ

เพราะคืนนั้นกลัวติดคุก

แต่เพิ่งมารู้ว่าค่ายในพล
คือค่ายลูกพี่ลูกน้องกับค่ายหายทองคำ
มันเหมือนกับมีอะไรซ้อนอะไรเหมือนกับว่าประมาณว่าอ่า
มีการที่จะพาเธอไปที่โรงพัก
แล้วก็เหมือนกับพยายามบีบบังคับ
เพื่อให้กลัวว่าจะติดคุก

ย้ายไปค่ายใหม่แล้วกันเดี๋ยวมีคนดูแล

คุณอัจฉริยะบอกว่าสองฉบับนี้ โมคิยะหมด
เรื่องลิขสิทธิ์เพลงหรือว่าเรื่องสัญญาที่มีอยู่
ที่สำคัญก็คือตอนอาร์มเซ็นเนี่ย กับค่ายหายทองคำนะ
รวมทั้งเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอยู่แค่มสี่
คุณแม่อ่านหนังสือไม่ออกไม่รู้หนังสือ
คำว่าลิขสิทธิ์คืออะไรตอนที่อาร์มเซ็นอาร์มยังไม่รู้
บอกแค่ว่าทางค่ายบอกว่า
ตรงนี้ซะเดี๋ยวได้เงินเพลงละหนึ่งหมื่น
เพื่อที่จะได้ป้องกันไม่ให้มีใครเอาเพลง

เธอก็คิดว่าจะเป็นการที่มีคนมาปกป้องเธออย่างนั้น
แต่ว่าก็มีความคิดเห็นจากนักกฎหมายท่านอื่นนะคะ
ที่ก็วิเคราะห์ในเรื่องของสัญญา
สู้กันเรื่องของสัญญาเป็นโมคิยะ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าน้องอาร์มเซ็นสัญญาตอนอายุสิบเจ็ดใช่ไหมคะ

คุณแม่เซ็นในฐานะพยานแล้วสัญญาน่าจะเป็นโมคิยะ
ตรงนี้เนี่ยทนายรัชพลศิริสาครประธานชมรม
สนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
ในเพจสายตรงกฎหมายยึดมั่นความยุติธรรม
เขามองว่าคดีนี้มันไม่ใช่คดีแรกนะคะ
น้องอาร์มอาจจะไม่ได้ชนะคดีในประเด็นที่ว่าเป็นโมคิยะค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนฟ้องร้องในลักษณะแบบนี้มาแล้ว
สองคดีแล้วสู้กันถึงสารดีกาเลยนะคะ
ซึ่งสารดีกาตัดสินในธรรมนองที่ว่า
การที่เด็กทำสัญญาโดยที่แม่เซ็นเป็นพยาน
ถือว่าแม่ได้ให้ความยินยอมแล้ว
แล้วก็ยกตัวอย่างคำพิพากษาสารดีกามาสองเรื่อง
ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง กับปี สองพันห้า
สองดีการนี้พิพากษาในลักษณะแบบนี้
ซึ่งนักกฎหมายเองก็จะมีการเทียบเคียงคำพิพากษาสารดีการนี่แหละค่ะ
ก็จะมีการวิเคราะห์ว่าคดีนั้นจะเป็นไปได้ที่จะแพ้หรือชนะอย่างไร
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปสู้สู้ตรงที่คุณอัจฉริยะบอกว่า
ก็ตอนนั้นเขาไม่รู้หนังสือในส่วนของแม่นะ ค่ะ
ส่วนเด็กก็ไม่รู้ว่าคำว่าลิขสิทธิ์คืออะไร
คำว่าสัญญาคืออะไรคำว่าจ้างงานคืออะไรยังไง
ตรงนี้มันก็มันต้องไปสู้กันต่อใช่ไหม
ห้างประจักรชัยก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นไร
ก็ไปสู้กันในชั้นศาล
เพราะเขาก็ยืนยันว่าสัญญายังอยู่กับเขา ค่ะ
ลิขสิทธิ์ทุกอย่างอยู่กับเขาจะมาเลิกง่ายไม่ได้
เอาเป็นว่าตอนนี้นายห้างประจักรชัยบอกว่าขอสองล้าน
ถ้าจะฉีกสัญญายกเลิกสัญญาก่อนกำหนดต้องจ่ายสองล้าน
แล้วทุกอย่างจบค่าฉีกสัญญาสองล้านที่เหลือสองปีเจ็ดเดือน
ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของคำว่าลิขสิทธิ์เพลงกันหน่อยครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ถ้าเป็นค่ายใหญ่ใหญ่
อันนี้เขามีระบบดูแลบริหารจัดการแบบชัดเจน
ว่านักร้องได้เท่าไหร่ค่ายได้เท่าไหร่
เลิกสัญญาไปแล้วเพลงยังอยู่กับใครบ้าง
ใครเอาไปร้องใครขอลิขสิทธิ์จะแบ่งจ่ายอะไรกันยังไง
แต่ตรงนี้ที่เกิดขึ้นกับกรณีของอาร์มชุติมาเนี่ย

เพราะเหมือนกับว่าตัวนักร้องซึ่งอาร์มเป็นนักแต่งเพลงด้วย
แทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับคำว่าลิขสิทธิ์
เรื่องนี้นะครับนายภัยบูลอมรพินโยเกียรติ
ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะฮะ
อธิบายนะครับบอกว่าลิขสิทธิ์เพลงตามกฎหมาย
ประกอบด้วยส่วนสำคัญ ห้า ส่วน
เพลงเพลงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ

สามคือการนำคำร้องกับธรรมนองมารวมกัน
ที่เราได้ยินว่าเรียบเรียง

สถานที่อัดร้องหรือห้องบันทึกเสียง

นะห้าเสียงร้อง
ของคนคนนั้นก็คือนักร้อง
เขาจะมีครบทั้งห้าข้อเวลาทำเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์

จะขาดในส่วนของการบันทึกเสียง

หรือว่าขาดส่วนอื่นยังไงก็แล้วแต่
กรณีของอาร์มชุติมากับค่ายหายทองคำเนี่ยนะครับ
ทางนายภัยบูลบอกว่าต้องไปดูเอกสารอย่างละเอียดก่อน
ว่าตอนที่ทำสัญญาระบุสิทธิ์กันแบบไหนอย่างไร

ที่จะเป็นทางออกได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของการเจรจากลายเกลี่ย จุดแรกที่ต้องกลับไปเลยคือดูว่าจริงๆแล้ว คุณประจักษ์เองหรือคนที่อ้างว่าจะฟ้องร้องเนี่ย เขามีลิขสิทธิ์ที่ได้มาครบถ้วนทั้งห้าส่วนหรือเปล่าเช็คเลย คือตั้งแต่อันแรกคือ สัญญาตัวเพลงเนื้อร้องทำนอง ตัวคนที่แต่งเนื้อร้องทำนองมอบสิทธิ์ให้เขา
ถูกต้องไหมข้อที่หนึ่ง หรือถึงแม้จะมอบสิทธิ์ให้เขาถูกต้องแต่อำนาจในการฟ้องร้องได้มอบให้เขาด้วยหรือเปล่า

ทั้งสองฝ่ายกลับไปดูตัวสัญญา
ข้อมูลตัวเองดีกว่าว่าครบถ้วนไหม
ถ้าไม่ครบถ้วนก็น่าจะเจรจาคุยกันน่าจะดีที่สุด
เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะคะ
สำหรับการทำสัญญาระหว่างค่ายกับตัวศิลปิน ครับ
ก็เลยมีการแนะนำว่าในอนาคตนะ
ถ้าศิลปินคนไหนจะมีการเซ็นสัญญากับค่ายเนี่ย
ต้องครอบคลุมโลกไซเบอร์ด้วยนะ

บางทีเซ็นแค่ว่าไปร้องตามงาน
คอนเสิร์ตการแสดงอีเวนต์
แต่ปรากฏว่าไอ้ที่ไปเผยแพร่

จริงค่ะต้องครอบคลุม
อะเดี๋ยววันไหน ออกเพลงออกซิงเกิ้ลเดี๋ยวพี่ดูให้
โถใครจะมาเซ็นด้วยล่ะคะ